งานนี้ก็เป็นงานที่ฮือฮาเหมือนกันเพราะว่าเขามีพิธีครอบครู
แต่ระหว่างที่ประกอบพิธีอยู่นั้นมีคนองค์ลง
โอ้โหงานนี้องค์ลงแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ
ลงทั้งตัวเลยมั้งคุณผู้ชมอาการแต่ละคนนี่ดีดมากจริงค่ะ
เป็นพิธีการครอบครูของลูกศิษย์อาจารย์เจ๋งสิบเก้ายอด
ที่สำนักศักยันต์หาดเจ้าสำรานจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ที่นี่เนี่ยลูกศิษย์เยอะแล้วดูแต่ละคน
ดูดูอาการอย่างนี้เลยนะ

ใช่ค่ะคือมาด้วยความศรัทธามาร่วมพิธีครอบครู
อยากจะเสริมบารมีเสริมความเป็นสิริมงคลในการดำรงชีวิตนี่แหละ

แล้วลูกศิษย์แต่ละคนนะก็ได้รับการประสิทธิ์ประสาทเวท
ประสบความสำเร็จนะคะแต่ละคนก็จะมีอาการองค์ลงต่างกันไป
ก็ขึ้นอยู่กับวิชาอาคมที่รับมา
อาจจะขึ้นอยู่กับรอยสักยันต์ที่ศักดิ์เอาไว้เหมือนเป็นครู
อันนี้ก็คือแล้วแต่เรื่องนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่หลายคนจะได้สัมผัสได้ด้วยตาของตัวเอง
หรือไม่มีโอกาสจะได้ไปร่วมงาน
เราอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอาเป็นว่าดูจากคลิปนี้ไปก่อนนะคะ
โดยเจ้าของคลิปเนี่ยก็คือคุณเต้จุดห้าเนี่ยนะคะเขานำมาโพสต์เอาไว้

เราเห็นไม่กี่คนแต่งานนี้หลายคนเลยด้วย
แต่อย่างหนึ่งคือการศักยันต์อะไรพวกนี้ลงไปเนี่ยมันก็มีเรื่องของความเชื่อด้วย
แต่หนึ่งในนั้นเรื่องของการสอนให้เป็นคนดีก็มีเหมือนกัน
บอกว่าคนที่มีศักยันต์มีอาคมมีของมีครูแบบนี้คุณต้องเคารพบุพการี
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เขายึดถือปฏิบัติกัน

ใช่มันก็จะกลายเป็นแค่รอยสักธรรมดา
ไม่มีประโยชน์อะไรทุกอย่างมันอยู่ที่ใจด้วยนะคะ